วันนี้ก็มีภารกิจเดินทางไปที่จังหวัดนนทบุรี
ก็ไปพร้อมกับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานด้วย

ไปกันสองคนแบบนี้โอ้โหได้ทีของผู้สื่อข่าวเลย

คือไปงานเดียวได้สองคนเลย
ใช่จะได้สัมภาษณ์ทั้งนายกรัฐมนตรี

เพราะนายสุชาติเป็นกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐด้วยนะฮะ

เพราะนายกรัฐมนตรีขึ้นโพเดียมตอบคำถามต่อนักข่าว
นักข่าวยิงคำถามปังเหมือนเมื่อวาน

วันนี้ก็มีลงจากเวทีหนีอยู่บ้าง

แต่หนีแบบว่าเรียบหน่อย

นักข่าวบอกเมื่อวานนะนักข่าวบอกว่า
ท่านนายกอย่าหนีท่านนายกอย่าเพิ่งหนี
แต่วันนี้นายกมาแบบเรียบ
แล้วก็อารมณ์สุขุมใจเย็นมากนะครับ
นักข่าวถามว่าท่านนายกรัฐมนตรีสบายใจขึ้นไหมครับ

อันนี้นักข่าวไทยรัฐของเราถามคุณสิริวัณรักษัตริย์
นายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงให้ไปฟังกัน

ย้ำให้กลับไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ด้วยนะครับ
วันนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปดูตรงนั้น วันนี้
เย็นไหม เย็น เย็น ค่ะคุณดิฉันว่าเมื่อคืนนายก
น่าจะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำสมาธิใช้เวลานาน
ให้ใจเย็นแล้ววันนี้เจอนักข่าวจี้ถามจี้ถามนายกรัฐมนตรี
บอกว่าก็สบายใจมาโดยตลอดเนาะพูดแบบนี้
และให้ไปดูมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นผมขยายเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าทางด้านของอาจารย์ธงทองจันทรางสุ
ซึ่งเป็นอดีตประหลัดสำนักนายยกรัฐมนตรีเนี่ย
พูดถึงกรณีมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่งรัฐธรรมนูญ
คือกรณีที่นายกไม่ประสงค์ให้รัฐมนตรีทำงานร่วมคณะต่อไป
ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย
พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชนำนาจ
ในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
ตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำ
และมีประกาศพระบรมราชองค์การ
ให้รัฐมนตรีพ้นจากการเป็นรัฐมนตรี

ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งรัฐธรรมนูญ
ที่ระบุว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง

ไม่จำเป็นต้องมีพระบรมราชองค์การ
แค่มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งให้ทราบ

ต่างกันนะครับ ชี้ชัดไปเลย
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านอาจารย์ทงทองบอกแบบนี้
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยคือปลดออก
ถ้าเป็นมาตรา๑๗๐คือรัฐมนตรีลาออกเอง

พูดง่ายตีความกันสั้นกระชับกระชับไปเลย

ใช่เพราะว่าในโซเชียลเขาก็ตั้งข้อสังเกตไง
แล้วก็มีการบอกด้วยบอกว่าที่มาแถลง
แล้วก็เอาใบลาออกมายื่นเป็นการแถลงแก้เกอร์หรือเปล่า
เออนะครับแต่ถ้าดูตามมาตรา๑๗
ที่เมื่อเช้านายกรัฐมนตรีก็พูดบอกนักข่าวไปดูนะ
มาตรา๑๗๑มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนะฮะ
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีลงจากโพเดียม
พอลงจากโพเดียมนักข่าวก็ตะโกนถามอีกประโยคนึง
บอกว่าท่านนายกปรับเพื่อเป็นการทำงานให้ดีขึ้นใช่ไหม

หมายความว่าไง อะไรนะ หมายความว่ายังไงฮะมีไหมมีภาพไหม หมายความว่ายังไง
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ
นี่ครับนายกมตรีหลังจากที่ลงจากโพเดียมเนี่ย
นักข่าวก็ถามปรับเนี่ยเพื่อการทำงานดีขึ้นใช่ไหมนายกเดินไปแล้ว
แล้วแต่ใช่มั้งหรือยังไง
หรือว่ายังไงเป็นคำตอบที่สื่อด้วยภาษากาย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าความแน่ชัดของภาษากายตรงนี้คืออะไร

คุณผู้ชมว่าท่านี้ของนายกมันตีความได้ว่าอะไร
ส่งคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวดิฉันอ่าน
หันมาหาผู้สิครับ นะฮะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเหน็บไมค์ถามใครรู้ไหมฮะนายสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีแรงงานเพราะเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐด้วย
นายสุชาติเนี่ยบอกว่าไงรู้ไหมครับบอกว่าผลต่อเนื่องทางการเมืองในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ส่วนตัวผมคิดว่าทุกคนในพักไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร
เพราะเรามีศูนย์รวมจิตใจนะก็คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรค
ส่วนจะมีการปรับโครงสร้างพักหรือไม่นั้นนะครับทั้งหมดขึ้นอยู่กับหัวหน้าพัก
อยู่กับบิ๊กป้อมแล้วก็สมาชิกสอสอ
นายสุชาติบอกว่านักการเมืองไม่มีอย่างนั้นแน่นอน
เพราะคิดว่าสอสอทุกคนที่มาอยู่กับพัก
เพราะพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทธิ์

ไม่ได้มาเพราะร้อยเอกธรรมนัฐเป็นหัวหน้าพัก
อย่าไปกังวลเพราะเรื่องนี้ครับ
ไปดูเรื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรบ้าง

ดังนั้นจึงมีรัฐมนตรีว่าการเจ้ากระทรวงในหนึ่งใช่ไหม
และมีรัฐมนตรีช่วยสองก็คือร้อยเอกธรรมนัฐ
กับนายประพัทธ์โพธสุทนนะฮะ
ทั้งหมดมาจากสามพักเลยคุณนะ
เจ้ากระทรวงนายเฉลิมชัยมาจากประชาธิปัตย์นะฮะ
รัฐมนตรีช่วยซึ่งตอนนี้ถูกปลดแล้ว

แล้วก็นายประพัทธ์โพธสุทนจากภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
นี่รัฐมนตรีช่วยคนนี้ก็บอกนะฮะ

จากตำแหน่งก็ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย

กับเจ้ากระทรวงคือนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
และยังไม่รับสัญญาณเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี

แต่กระทรวงนี้กระทรวงใหญ่ทำงานกันไหวไหม
เหลือสองคนจะต้องมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนไหมนะฮะ
เรื่องนี้นายประพัฒน์บอกว่าตอบไม่ได้เลย
ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์คนเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะคือสำหรับเรื่องพัก

เดี๋ยวต้องดูเรื่องของการปรับโครงสร้างกรรมการ
บริหารพักครั้งใหญ่จะมีไหม
อย่างนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ย
อันนี้คือเป็นแคนดิเดตรายชื่อแคนดิเดตมาสองครั้งแล้ว
แล้วก็รอบล่าสุดการลงคะแนนไม่ไว้วางใจ
คือนายสันติก็ประกาศจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อย่างเป็นทางการ
ก็ต้องดูแรงสั่นสะเทือนแรงกระเพื่อมในพักพลังประชารัฐด้วยนะครับ

ทำไมไม่ค่อยมีคนพูดถึงรัฐมนตรีช่วยคนนี้อีกคนหนึ่งคุณ
คนนึงคือนางนรมนพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานใช่ไหม
เมื่อวานนี้คือไม่ได้มีข่าวตามไปเจอตัว
แล้วจะให้สัมภาษณ์หรือว่าแถลงอะไรเลยนะคะ
แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กส่วนตัวของนางนรมน

มีการโพสต์ภาพนะครับ

มีการโพสต์ภาพไว้แบบนี้เป็นข้อความสั้นนะครับ
เป็นประธานในพิธียกฉัดพระสังกระจาย
และพระอุปคุฎณ วัดวัชิระธรรมาวาส
แล้วก็ภาพที่กำลังร่วมในพิธีทำบุญและภาพกรวดน้ำ
นี่เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
จะสื่อว่าอะไรด้วยความสงบเหรอหรือว่ายังไงฮะ

ซึ่งมีคนเข้าไปคอมเมนต์และให้กำลังใจนะครับ
บางคนเข้าไปถามถึงกรณีที่มีการใช้มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญ
มันสื่อความหมายว่าคุณถูกปลดหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าทางอดีตรัฐมนตรีช่วยนางนรมน
ก็ไม่ได้เข้ามาตอบคำถามในคอมเมนต์แต่อย่างใดนะครับ
นี่คุณสืบสกุลดิฉันชอบมากเลยที่

ว่าท่าที่นายกทำคุณทำใหม่ซิท่าอะไรนะ
อย่างนี้ใช่ไหมของนายกแปลว่าอะไร
นี่คุณผู้ชมช่วยกันตีความมาเยอะมากเลย
บางคนบอกว่าแปลว่าแล้วแต่

แปลว่าไม่รู้สินะแล้วก็ไม่มีปัญหา
เยอะขนาดรู้ ผมไม่น่าทำท่าให้ดูเลย เยอะมากจริงค่ะ